ร้องได้ให้ล้าน ร้อง

อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ

ถ้าร้องถูกต้องหมดทุกคำ

เวทีวันนี้กับเวทีปกติที่พี่เคยไปแข่งกับคุณครูอ๋อยเนี่ย
มันแตกต่างกันยังไงในความรู้สึกของวิ

หนูก็เลยตื่นเต้นค่ะ
ได้ออกทีวีก็เลยตื่นเต้น เรื่องสำคัญ

ถ้าเกิดได้แสนนึงจะเลี่ยงไอติมเพื่อนบอ

บ่เลี้ยงเด้องั้น

เพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ
นักสู้รุ่นจิ๋วของเราน้องวิร้องไปแล้วนะครับคุณผู้ชม
และน้องวิร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
น้องวิร้อง
ร้องได้
ได้ครับ

ได้
อีกสามเลยอีกสามเลย

จากบท

ป่าว่าสี่หมื่นแม่
มันชื่นใจจริงเนาะเป็นไงครับคุณพ่อ
ครับดีใจครับ และก็ยังมั่นใจในลูกสาวตัวเอง

ถ้าไม่ได้ตรงนี้นะฮะร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตเนี่ย
เงินสองหมื่นห้าที่จะเอาไปเปลี่ยนขาเทียมของตัวเองเนี่ย

ได้ก็คงจะลำบากแล้วครับเพราะว่าจะค่าโน่นค่านี่
กะว่าจะได้แต่ก็ถึงเวลาแล้วก็ไม่เหลือพอที่จะทำที่จะซื้อได้ครับ
ระหว่างถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่งที่จะได้ขาเทียม กับปากท้องคนในบ้าน

เลือกจ่ายปากท้องคนในบ้านก่อนครับ

แล้วก็ทำมาตลอดครับ ถึงได้ยังใช้ขาเทียมอันเดิมอยู่เนาะวิวันนี้ได้แล้วอะขาเทียมของพ่อไม่ใช่ด้วยหยาดเหงื่อของพ่อแต่เป็นหยาดเหงื่อของลูกสาวตัวเล็กวัยสิบขวบตรงนี้ วิรู้สึกยังไงบ้าง ครับ ฮะ
ต่อไปก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่อยากทำทีเนี้ยนอกจากพ่อที่ต้องการขาเทียมแล้ว
เรื่องในบ้านเรื่องปากเรื่องท้อง
บ้านที่ต้องเช่าอยู่ก็ยังมีเรื่องหนี้สินด้วย

ปีแล้วจ๊ะคุณตา นี่ดิสามปี
แล้วครับ แต่เขาใส่แต่ดอกเขาไปนะ สามปี
คือปกติทำเช่าก็ทำมาอยู่ตลอดไหมทำเยอะไหมคะ
หรือว่าปีนี้เป็นปีแรกที่มัน

ปีที่เป็นหนี้อะจ้ะปีนั้นทำเยอะสุดเลยไหม
ไร่ครับ สิบห้าไร่ปีที่เป็นหนี้
แล้วก่อนหน้านั้นมาตาทำมามากสุดกี่ไร่

เท่ากับว่าปีที่เป็นหนี้เนี่ยลงทุนก้อนใหญ่

คุณตาก็ทำนามาอยู่ถูกไหมฮะ

แล้วทำไมอยู่ดีปีที่เป็นหนี้ถึงได้เป็นหนี้อะคะ?

แล้วพอน้ำท่วมแล้วรู้สึกไงคุณตา
ถึงน้ำท่วมก็เจ้าของก็มาบ่ม่วนแหน่มาบัดนี้

กำลังก็อ่อนลงก็เลย

เงินที่จะหวังว่าจะได้จากการเกี่ยวข้าวแล้วเอาไปให้ค่าเช่าน้ำ

ต้นข้าวไม่ขึ้นเน่าไปกับน้ำ

ทำอยู่สี่ไร่บ่เดี๋ยวนี้

พอจะได้ตังค์บ้างไหมคะสี่ไร่เนี่ย
พอแต่ว่าสิบ่ได้จุนเจือเนี่ย

กินได้อยากไว้แน่นะ ค่ะก็มี
กลุ่มแล้ว มีข้าวเอาไว้กิน

เห็นบอกสมัยก่อนอยู่จังหวัดอะไรกันนะคะที่บ้าน

ศรีสะเกดเห็นบอกว่าอยู่ศรีสะเกดแล้วไม่มีงานทำ
ระแวกบ้านไม่มีงานทำเลยก็ต้องย้ายมาอยู่บน
เพื่อหางานทำจึงมาเช่าบ้านอยู่

เอาละครับก็ต้องสู้กันต่อไป

ตัวเงินก็ขยับขึ้นตัวช่วยก็ยังอยู่
สมาธิให้ดีเพราะว่าวิมองไปด้านล่างสิคะ
มีทั้งคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ส่วนคุณครูเนี่ยมาให้กำลังใจ
อีกสี่ท่านมองวิด้วยสายตาแห่งความหวังของครอบครัว
ต้องตั้งใจตั้งมั่นให้ดีเราจะเข้าสู่อีกหนึ่งเพลง

เพลงหน้านี้ตัวเงินขยับขึ้นเป็นเท่าไหร่คุณป่า
ขยับขึ้นไปแล้วนะครับเพลงที่สี่ครับเพลงนี้

เพลงนี้นะคะเห็นคุณพ่อมีรอยยิ้มเลยทำไมพ่อถึงส่งยิ้มหวานให้เราขนาดนั้นวิเพลงนี้ เพราะว่าเพลงนี้เรา ซ้อมมาค่ะ
ซ้อมมาซ้อมร้องให้พ่อฟังบ่อยไหมเพลงนี้ ไม่ค่อยบ่อยค่ะเพราะว่าเราคิดเพลงอะไรขึ้นมาได้แล้วก็ร้องไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อืม และเพลงนี้ก็เป็นในหนึ่งในเพลงที่เราคิดขึ้นมาได้เราก็ ร้องไปเลยเพลงนี้วิน่าจะร้องได้ไหมคะ ค่ะ น่าจะร้องได้ค่ะเพราะว่าข้างบ้านเขาเปิดหนูก็ฟังอย่างเงี้ยค่ะ นี่ข้างบ้านเขา เปิดหนูก็ ฟังด้วยนะ พี่เป๊ก ชอบเพลงนี้มากเลยด้วยนะ ตั้งใจ อืม นี่ต้องขอบคุณข้างบ้านด้วยค่ะ ครับฟังอินโทรไปแล้ว

ไม่ใช้

นะครับ

เจอกันครั้งแรกนะพี่เป๊กแอบห่วงวิมากเลยอะ
เพราะว่ารู้ว่าแต่ละบาทมันจำเป็นมากสำหรับครอบครัววิ
แต่ว่ามาถึงตอนนี้ไม่ใช่ว่าไม่ห่วง
แต่มีความมั่นใจในตัววิมากยิ่งขึ้น
นะคะขอให้วิโชคดีและที่สำคัญเลยอย่าประมาท
เมื่อใดก็ตามที่เราพลาดนั่นคือเกี่ยวกับตัวเงินบนเวทีนี้
จะหายไปครึ่งหนึ่งทันทีตั้งใจให้ดีมีสมาธิให้มั่น
มองหน้าพ่อมองหน้าแม่ตายายไว้
ทุกคนต้องการเงินในส่วนที่เรากำลังจะทำได้ตรงนี้
เพื่อไปจุนเจือครอบครัวนะจ๊ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะยินดี ค่ะ
เพลงที่สี่ครับเพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สี่เพลงมาครับ

ว่ายังน้ออายกับอาการเปลี่ยนไปหลายอย่าง
บ่จบบ่หายแต่อายเหินห่าง
คือเป็นไล่ต่างแท้น้อ
ก็จักแม่นยุ่งก็จักแม่นยากอิหยังแน่ แต่บ่แคกันคือเก่าเลยน้อ
คิดหลายอยู่เด้ฮู้บ่ จักอ้ายเป็นอิหยัง
บอกกันแน่เด้ถ้าจิเทน้องทิมอย่าเชือดนิ่ม
อย่าทิ่มให้เจ็บย้อนหลัง
บอกกันแน่ตีถ้าอายสิหนีไกลทางอย่าสิลอยแล้วก็ห่าง
ให้นางเป็นผู้แพ้
ฮักแท้เดเดอ้าย

กับอ้ายนานนาน
พอเชื่อพอหวังกับคำฮักกัน
ผู้ใดมาปั่นบ่แค
ก็คิดว่าแม่นก็คิดว่าคักคือดีดี
แต่มื้อนี้อ้ายคือเปลี่ยนคักแท้
ช่วยบอกให้น้องฮู้แหน่
สถานะน้องคืออิหยัง

อย่าเชือดนิ่ม
อย่าทิ่มให้เจ็บย้อนหลัง

ถ้าอ้ายสิหนีไกลทาง
หาทางสิเทน้อง
ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต